ดูเหตุการณ์สลดที่จังหวัดชัยภูมิ เกิดเหตุหลานเมาสุราคลุ้มคลั่งอาละวาดทำร้ายแม่บังเกิดเกล้า
คนที่เป็นตานะคะเข้ามาเห็นสุดท้ายตาก็ทนไม่ไหวสิคะ
เพราะว่าหลานชายบังเกิดกล้าวคนนี้เข้ามาทำร้าย
จึงคว้าไม้ตีหัวก่อนจะชักมีดแทงหลาน สิบเอ็ด แผลจนสิ้นใจตาย
เรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้นไปติดตามได้จากรายงานค่ะ นี่คือสภาพ
นายมนูญมักรมวัยสามสิบสามปีถูกมีดแทงตายพรุนสิบเอ็ดแผลศีรษะถูกตีเป็นแผลชะกันนอนตายกลายเป็นศพหมกบ้านพักหมู่สองบ้านโศกประดุกตำบลโศกประดุกอำเภอหนองบัวระเวมนูญถูกนายบุญจันทร์ชนะบุญวัยเจ็ดสิบสี่ปีซึ่งเป็นตาแท้ๆฆ่าตายคามือเป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้น
ช่วงค่ำวันที่สิบสามธันวาคม
หลังเกิดเหตุตาบุญจันทร์ไม่ได้หลบหนี
ยืนรอมอบตัวพร้อมมีดของกลาง
ละล่ำละลักให้การบอกเป็นคนฆ่าหลาน
โดยใช้ไม้ตีหัวจนล้มก่อนใช้มีดแทงไม่ยั้ง
ชนวนเหตุมาจากเห็นภาพคาตา
ว่าหลานชายทะเลาะกับคนเป็นแม่
ห่วงนั้นลูกสาวตะโกนเรียกให้มาช่วยห้าม
แต่กลับถูกหลานแท้ที่เลี้ยงมากับมือด่าทอ
พยายามเข้ามาทำร้ายจึงเกิดบันดาลโทษะพลั้งมือ
ทุกคนเอือมระอากับหลานชาย

เมามาทีไรก่อแต่ปัญหา

มือเธอเกรงจะถูกทำร้ายจึงเรียกพ่อมาช่วย

ห่วงนั้นลูกยังถือมีดอยู่ในมือ
พอเห็นท่าไม่ดีจึงคว้าไม้ที่วางอยู่ข้าง
ตีเข้าศีรษะไปสองครั้ง

แย่งมีดในมือจ้วงแทงเข้ากลางอก

บอกหลานชายตอนเด็กก็นิสัยดีน่ารัก
แต่พอโตขึ้นเป็นนุ่มเริ่มคบเพื่อน
กินเหล้าเสพยาบ้ามานานกว่าห้าปี
ที่ผ่านมาคนในบ้านพูดไม่เข้าหู
ก็มักจะโดนทำร้ายทุบตี
ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นแบบนี้

สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
ศพของนายมนูลญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
คดีนี้ชาวบ้านพากันวิพักษ์วิจารณ์

ล้วนนำพาหายนะมาให้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน สลดใจนะคะเพราะว่าพิษสุราสุดท้ายก็นำพาความตายมาให้
หลานก็ต้องโอ้โหโดนฆ่าตายแบบนี้ ค่ะ